มันก็ยังมีขโมยค่ะออกจากบ้านดึกนี่ผิดแล้วนะ
ยังจะผิดที่เป็นขโมยไปขโมยของดึกดื่นอีกด้วย

ดูนะคะดูจากภาพกล้องวงจรปิดหอพักแห่งหนึ่ง
บริเวณหมู่บ้านรัตนโกศิลป์สองร้อยปี
ซอยรังสิตปฐุมธานีสิบสองนะคะแล้วก็ซอยสิบสี่นะคะ
อยู่ที่ตำบลประชาธิปัตย์อำเภอธัญบุรีจังหวัดปฐุมธานี

เป็นคนร้ายใส่เสื้อสีขาวแล้วไม่ปิดบังใบหน้าอะไรเลยนะ
กางเกงขาสั้นด้วยเดินไปเดินมาคือมองเผิน
เหมือนเดินไปเดินมาหลายรอบ

แต่คุณค่ะจู่ก็เดินตรงมาที่รถจักรยานยนต์คันหนึ่ง
ซึ่งจอดอยู่หน้าหอพักเดี๋ยวดูนะนะ
แล้วหลังจากนั้นนี่ ขึ้นคร่อมรถมอเตอร์ไซค์
แล้วขโมยไปเลยค่ะ
เข็นออกไปนะคะเข็นค่อยเข็น ออกไปค่ะ
สบายใจเฉิบเลยค่ะคุณไปแล้ว

นายวีรชัยคงทนเจ้าของรถจักรยานยนต์คันนี้
เขาบอกว่าคนร้ายได้รถไปง่ายแบบนี้เพราะว่าอะไรรู้ไหม

เขาเสียบกุญแจรถคาเอาไว้
แล้วไม่ได้มีการล็อกนิรภัยอะไรทั้งสิ้น

สำหรับคนขับขี่รถมอเตอร์ไซค์น่าจะรู้ดีนะ

ไม่ได้ระวังเองเนื่องจากว่าเขาจอดตรงเนี้ย
ประจำถึงแม้ว่าเขาจะลืมกุญแจ

คือเมื่อคืนวันเสาร์ที่สี่เมษายน

เพื่อนข้างห้องมาเคาะถามว่าอ้าววันนี้ไม่ไปขายของเหรอ
เขาได้ยินเขาก็สะดุ้งตื่นแล้วก็รีบออกมาจากห้องพักทันที
เพื่อว่าจะไปซื้อของมาขายนี่แหละ
แต่พอเดินออกมาเดินมาที่รถเนี่ยค่ะจะออกไปซื้อของแล้ว
ปรากฏว่า รถจักรยานยนต์ที่จอดไว้หน้าหอพักหายไปแล้วค่ะ
ตอนนี้คุณวีรชัยก็เลยไปแจ้งความกับเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะ
แล้วก็อยากจะฝากบอกคนร้ายด้วยว่าทำแบบนี้เนี่ยคนอื่นเขาเดือดร้อนนะ
เดือดร้อนมากเลยเพราะว่าปกติเนี่ยเขาจะต้องเอารถจักรยานยนต์คันนี้
คือไปติดซาเล้งแล้วก็ขายยำแหนมเพื่อทำมาหากิน
แล้วก็ขอฝากให้แบบเจ้าหน้าที่ตำรวจติดตามตัวคนร้ายมาให้ได้
มาดำเนินคดีโดยเร็วด้วยนะคะ ฝากเตือนภัยนิดนึงคุณผู้ชม ครับ
หลังสี่ทุ่มถึงตีสี่เนาะ แต่ไม่ได้หมายความว่าคุณจะทิ้งของมีค่าไว้ได้นะ
เพราะเราก็ไม่รู้เหมือนกันขโมยขโจรมันจะออกมาช่วงไหน
อันนี้ต้องระวังฝากเตือนด้วยความรอบครอบของตัวเองก่อนหนึ่งแหละ
เราต้องรอบครอบก่อนนะคะอย่าลืมเสียบกุญแจหรือเอาของมีค่าไว้ในรถอะไรต่างแบบนี้
ดูแลตัวเองก่อนละกันนะเพราะว่าขโมยขโจรเดี๋ยวเป็นเรื่องของเจ้าหน้าที่ตำรวจ